คุณผู้ชมครับมาดูมิติใหม่ของการส่งโดยวิญญาณหลายคนนะ
เวลาเขาก่อนเขาเสียชีวิตจะมีการสั่งเสียญาติพี่น้อง
อย่าเศร้านะอยากฟังเพลงนี้รำวงก็ได้ร้องเพลงก็ได้อะไรแบบนี้
เพื่อให้คนที่อยู่นั้นคลายความโศกเศร้า

เขาไม่อยากจะให้คนในครอบครัวจมปักอยู่กับความทุกข์ความโศก
ก็เลยมีการส่งวิญญาณผู้ตายที่ควันลอยขึ้นจากปล่องของเมนด้วยกัน

ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะบ๊ายบาย
นี่ข้างหลังก็เป็นเมนที่กำลังเผาศพก็ควันก็พุ่งเข้าไปบนปล่อง

ก็เชื่อว่าไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะบ๊ายบาย
มาดามเขาเรียกกันมาดามนะหมายถึงผู้เสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมญาติญาติเพื่อนครอบครัวของผู้เสียชีวิต
รวมตัวกันมายืนอยู่หน้าเมน
ด้านหลังก็เมนก็เผาศพกันไปแล้วก็ตะโกนอย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน
บ๊ายบายกันไปเป็นการส่งดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตนะฮะ
ด้วยที่รอยยิ้มเสียงหัวเราะนะฮะเพื่อให้เขา
เชื่อกันว่านะให้ผู้วายชนนั้นหมดห่วงแล้วก็ไปสู่พบภูมิที่ดีไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์
บอกว่าปิดตำนานมาดามไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะ
นะเราไปคุยกันกับคนที่โพสต์คลิปคุณพิมมี่บอกว่า
ผู้เสียชีวิตเป็นน้าของเธอนะชื่อว่าน้าเน่งแต่ว่าเพื่อนเขาชอบเรียกกันว่า
มาดามมาดามเป็นคนสวยเลยหน้าตาดีก็เรียกมาดามนะฮะเสียชีวิตจากการประสบ
อุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำนะฮะก็จัดพิธีงานทรงงานศพกันไปที่
วัดบ้านดงอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิษฐ์นะฮะในวันสวดพระอภิษฐรรม
ศพญาติญาติเพื่อนเองก็คือคือแน่นอนผู้เสียชีวิตก็ต้องร้องไห้
เสียใจโศกเศร้าเป็นธรรมดากับการจากไปอย่างกระทันหันของน้าเน่ง
หรือว่ามาดามแต่พอถึงวันเผาทุกคนคิดว่าไม่อยากจะให้เพื่อน
ไม่อยากจะให้ญาติไม่อยากให้ครอบครัวจมปากกับความเศร้าแล้ว
วิญญาณเป็นครั้งสุดท้ายนี่ไปเป็นนางฟ้าบน

จะได้หมดห่วงกันคนที่อยู่จะได้

คนที่ไปก็หมดห่วงไปอยู่บนฟ้ากันไป
อันนี้ก็เป็นมิติใหม่ของการส่งผู้เสียชีวิต

ใช่ฮะ ก็หมดห่วงกันแหละ ส่วนใหญ่จะร้องไห้
ใช่ไหมคะ นะครับอันนี้คือการการส่งไป